แต่ปัญหานี้เนี่ยถ้าจริงนะเอาเรื่องให้ได้
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวต่างด้าวที่เป็นผู้หญิง
แล้วไปย่ำยีเขาแบบนี้ได้ยังไง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรสุราชธานีมีคำสั่งปุ้ยขึ้นเลย
เป็นลูกผู้หญิงด้วยกันแม้ว่าเขาจะเป็นคนต่างด้าวก็ตาม
แล้วฟังข่าวนี้นะพี่เบิร์ตคือรู้สึกหดหู่มาก
คือเอาจริงนะภาพลักษณ์ของตำรวจไทยเนี่ยความรู้สึกมันไม่มันไม่ได้คือมันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ
คือมีข้อกล่าวหาดาบตำรวจคนหนึ่งที่สพนี้สพบผุดบอกว่า
เอาหญิงชาวเมียนมาที่รอการผลักดันออกนอกประเทศเนี่ย
ออกจากห้องขังไปข่มขืนข่มขืนเสร็จก็เอามาไว้ในห้องขังนี้ นี่ไง
จากกรณีที่ดาบตำรวจวัชรินสินสโมสรผู้บังคับหมู่งานสืบสวน
ปฏิบัติหน้าที่สิบเวรประจำสพบผุดจังหวัดสุราชธานี
ถูกแจ้งความดำเนินคดีว่าก่อเหตุขืนใจผู้ต้องหาสาวชาวเมียนมาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ที่อยู่ในห้องขังครับระหว่างเธอเนี่ย
รอถูกผลักดันกลับประเทศเหตุเกิดช่วงกลางดึกนะครับ
ของวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดครับพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เปิดเผยว่า ได้รับรายงานเบื้องต้นจากพันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติ ค่ะ
ท่านผู้กำกับการสพบผุดแล้วว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เชื่อว่าน่าจะมีมูลครับภูมิกับพูดนะฮะผมไม่ได้พูดนะฮะ
ภูมิกับบอกว่าน่าจะมีมูลรายงานไปที่ผู้การนะครับ
พนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหากับดาบตำรวจวัชรินในข้อหาข่มขืน
กระทำชำราวหญิงอื่นซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตัวเอง
และขณะนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลเกาะสมุยแล้ว
ขณะที่การดำเนินการทางวินัยนะครับพลตำรวจตรีสาธิต
มีคำสั่งให้ดาบตำรวจวัชรินออกจากราชการไว้ก่อน
และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยร้ายแรงให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน
อย่างไรก็ตามนะครับยังถือว่าตามกฎหมาย
พูดกันแบบภาษากฎหมายดาบตำรวจวัชลินเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ในขณะนี้
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานียืนยันว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับท้องฝ่ายอันนี้พูดตามหลักการ
แต่ถ้ามาพูดถึงการเยียวยาผู้เสียหายล่ะ
พันตำรวจเอกหญิงสิริกุลกฤษพิทยบูรณ์นะฮะท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะ
ท่านประสานไปที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วนะครับ
ให้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ต้องหาหญิงรายนี้นะครับ
แล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายเก็บสารคัดหลังไว้แล้วเพื่อเอาไว้ประกอบสำนวนคดี
ขณะเดียวกันนะครับยังประสานส่งทีมสหวิชาชีพเข้าไปดูแลช่วยเหลือ
ถึงแม้ว่าผู้ต้องขังจะเป็นชาวต่างด้าวก็ตาม
แต่ก็ต้องได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มที่ฮะ ผมกังวลเหลือเกินมาถึงเวลานะฮะ
ที่เขาถูกผลักดันออกไปแล้วคดีนี้ไม่รู้จะเดินยังไงต่อ